อาจจะยังโปร่งใสอยู่แต่คาดว่าวันนี้น่าจะมีฝนมา
เพราะฉะนั้นรางน้ำรองเอาไว้เตรียมรับน้ำดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

ต้นสัปดาห์แบบนี้ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่า
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลายจังหวัดหลายภาคนะคะต้องรับมือกับฝนในช่วงนี้
แม้ว่าโซนร้อนวิพาจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังส่งผลกระทบในทางที่ดี
ทำให้หลายจังหวัดนะคะโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศเนี่ยมีฝนตกลงมา
เพราะฉะนั้นอาศัยช่วงเวลานี้กักเก็บน้ำเอาไว้นะคะสำหรับอุปโภคบริโภครวมถึงทำการเกษตรด้วย
มาดูกันค่ะจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาและโมเดลจำลองอากาศนะคะ
ที่เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงปัจจัยต่างที่จะทำให้เห็นว่าพื้นที่ไหนมีฝนตกลงมาบ้าง
อันดับแรกเลยนะคะยังคงมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งถือว่าเป็นลมประจำฤดูที่ปกคลุมบริเวณอันดามัน
ยังคงมีผลกระทบนะคะส่งผลให้ภาคใต้ทั้งแถบเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีฝนฟ้าขนอง
แต่คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นกลุ่มสีนะคะ
เป็นสีแดงสีส้มสีชมพูสีเหลืองสีเขียว
นั้นก็คือทางด้านตะวันตกของประเทศ
รวมถึงทางด้านภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองหนักเลยคุณผู้ชมค่ะ
โดยภาพรวมแล้ววันนี้พื้นที่ทั่วไทยฝนตกประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของประเทศเลยนะคะ
เหนือฝนฟ้าขนองและมีเมฆมากร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางและตากนั้นได้รับผลกระทบหนักเลย
อีสานตอนบนค่ะได้รับผลกระทบแล้วก็อิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
ส่วนภาคกลางค่ะวันนี้ก็ชุ่มฉ่ำนะคะ
แถบตะวันตกของประเทศอย่างกาญจนบุรีต้องเตือนกันทุกวันเลย
สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังกันคือฝนฟ้าขนองแล้วก็ดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากภาคตะวันออก
ก็วันนี้ฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่เฝ้าระวังกันหน่อย
ใครที่อยู่แถบจันทบุรีและตราดคลื่นนั้นสูง สองถึงสาม เมตรด้วยนะคะ
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีเมฆมากและมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณสองเมตรแต่ว่าภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรเลย
โดยเฉพาะพื้นที่แถบระนองและพังงาต้องเตือนกันค่ะ
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปในระยะนี้
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เลยนะคะ
โอกาสเกิดฝนมากขนาดนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมให้ดีทั้งเรื่องของการเดินทางแล้วก็อุปกรณ์กันฝน
ส่วนใครค่ะที่มีสิ่งปลูกสร้างมีป้ายหรือว่าอะไรที่มันดูแล้วไม่มั่นคงแข็งแรงรวมถึงต้นไม้ด้วยนะ
ก็ต้องเฝ้าระวังค่ะเพราะถ้าหากว่าลมแรงพัดมาเนี่ยความเสียหายจะเกิดขึ้นได้
ว่าแล้วดิฉันก็ขอไปตรวจสอบรางน้ำบ้านดิฉันหน่อย
ดูสภาพแล้วก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะลมมาแล้วสวัสดีค่ะ